สักวันเป็นของขวัญได้บ่เป็นบท

นำหมู่หลังจากที่บ่ได้เจอสหายเกลอทั้งหลายที่บ่ได้พ้อกันโดน ขอโสดสักวันเป็นของขวัญได้บ่ขอ พื้นที่ ส่วนตัวอ อกมามวนมา เมา ขอ โสดชั่วคราว แบบบ่สวัสดีครับนี่ค่ะ แหม่ เข้าใจเลือกเพลงต้องการ บอกอะไรใครปะคะพี่ทิเป้
ทำงานมาทั้งปีรักเมียมาทั้งปีขอโสดสักวันเถอะ

บอกชาวโลกทั่วไป ไม่ใช่ บอกตัวเองเออแล้วแล้วเพลง
และเพลงนี้ของใครคุณก้องห้วยไล่

ก็มีอยู่ครับ อะไรเกิดๆนิดนึง
เอาว่ากันไปเรื่องนั้นเราเกิดความรักนะครับ

สีสันข่าวเช้าตรู่ไทยรัฐมาแล้วครับ
ความรักก็ว่ากันไปว่ากันไปนะครับ

เป็นเรื่องของน้องแมวกับน้องงูครับ

สวัสดียามเช้าครับคุณผู้ชมครับเจอกันสักหน่อยนะครับพี่น้องเมื่อแมวมาเจองูจะทำอย่างไรจะ
แมวตะปบ
ฟุตเวิร์กฟุตเวิร์กรอบข้างไว้จับตา

แมวแมวแมวแมวงูงูงูงูกินแมวซะงั้น
วิ่งเข้าไปซอกตึกเลยครับ
วันนี้มาดูลีลานักสู้แมวเหมียวกันซะหน่อย
เมื่อมิตรภาพไม่เกิดความขัดแย้งก็มาทันที
เล็งเล็งเล็งไว้
ตะปบตะปบกระโจน
แม่เข้าป่าไป
อีกคู่นะครับเล็งเล็งเล็งปะทะปะทะคนกระจุยกระจาย
โอ้โหสุดยอดจริงๆ
น้องหมาคือผู้ช่วยที่ดีมากครับ
คุณพ่อก็เล็งน้องหมาก็จับ
ผ่าแตงโมใจต้องนิ่ง นิ่งนิ่งนิ่ง
เล็งบักแตงโมโอ้บักแตงโม
เอ้าฟันลงไปแต่เหตุฉะไหนถึงปล่อยมือละน้องหมา
ร้อนแบบนี้เล่นน้ำดีกว่าสไลด์ลงไปเลย
วับแวบแวบแวบอาหารป่าแต่ทำไมนกมาล่ะเนี่ย
ส่วนนี้ครับเล่นน้ำเล่นเล่นทรงผมเลิศครับ
แต่เมื่อโดนน้ำอย่าร้องอย่าร้อง
อ้าวอ้าวขึ้นมาพี่หมาช่วยช่วยช่วยผมหน่อยสบายสบาย
แต่เดินไปเดินมาดันตกน้ำซะอย่างนั้น
แม่สุดยอดน่ารักทุกเรื่องเลยครับผม
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ